มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อแต่ว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาพกความฮาแล้วก็ความอารมณ์ดีมาด้วยนะคะ
สำหรับหนุ่มตั้มวราวุฒิจ้ะคุณผู้ชมจ๋าคือมีเรื่องฮาได้ให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดแหละ
ตั้งแต่แต่งหญิงในเรื่องหอแต๋วแตกแล้วก็โอ้โหมีเรื่องฮามาให้ได้ติดตาม
ล่าสุดจ้ะทำเอาหลายคนตกออกตกใจกับภาพที่มีผ้าก๊อตพันอยู่เต็มหน้าภาพนี้
หลายคนตกใจว่าเอ๊ะไปทำศัลยกรรมหรือเปล่านี่เลยค่ะภาพต้นเรื่องภาพนี้แหละเขา
โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้เป็นภาพหน้าตัวเองพันผ้าก๊อตเต็มไปหมด
คล้ายกับว่าเป็นการทำศัลยกรรมซึ่งก็ยังเขียนแคปชั่นบอกอีกนะว่า
หน้าเปลี่ยนกันได้แต่หัวใจเปลี่ยนกันไม่ได้ ชัดเลยไปทำหน้ามาหรือเปล่าชัดเลย
แล้วเขายังแฮชแท็กด้วยนะศัลยกรรมไปเลยสิครับ
รอดูเร็วเร็วนี้ครับอยากหล่อให้เธอหลงก็ต้องสู้กันหน่อย
เห็นแบบนี้แล้วเราก็เตรียมรอดูโฉมใหม่ของหนุ่มตั้มแล้วนะคะ
เหมือนกับเพื่อนดาราหลายคนเลยเข้าไปแห่คอมเมนต์ตกอกตกใจ
บางคนก็แซวด้วยอย่างพี่นุ้ยสุจิราเนี่ยเขาบอกเอาไว้นะว่าถามเลยนะว่า
เฮ้ยทำจริงเหรอเออ

ทำทำไมไวจังหมอไหนเนี่ย
ตั้มเขาก็ออกมาตอบนะออกมาแต่บ่ายอยู่
อะไรนะออกมาแต่บ่ายอยู่นะสี่ชั่วโมงเสร็จพี่

และที่ฮาที่สุดต้องคนนี้เลยค่ะแตงโมพัทรธิดา
ดีต้อนรับเข้าสู่วงการศัลยกรรมไปเลย

ถึงกับอุทานเสียงหลงกันเอง

ส่วนนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์นะคะแมนเขาคุยกันอย่างนี้

เฮ้ยอมอะไรอยู่อะ แก้มป่องแก้มป่อง

บางคนนะถึงขั้นบอกเลยนะว่า

เนี่ยคุณพลอยฉันเห็นอยู่แว๊บไลน์กลุ่มของเรา

ตั้มไปทำจมูกเหรอเอาดี

สรุปก็คือหนุ่มตั้มเขา
เตรียมจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ออกมา

ก็เลยโพสต์รูปเรียกกระแสมัน

สรุปก็คือเขาไม่ได้ทำศัลยกรรม
มันเป็นเนี่ยมันเป็นการสร้างกระแสในโซเชียล

แต่มันก็น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวยง
หรือว่าการเชื่อมโยงเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม

มันคือสรรมันก็ย่อมาจากศัลยกรรมไง

เออนะคะแหมจะเปิดตัวใหญ่ขนาดนี้

แค่เปลี่ยนแต่งหน้าเนี่ยเปลี่ยนลุคแล้วอะ
ดูสิจำไม่ได้เลยว่าเป็นตั้มดูอุ้ย
แหมเอาผ้าพันนี่แทบจะจำไม่ได้เลยนะ เนาะ